ว่าเราอยู่ภายใต้การควบคุมของพรกรฉุกเฉิน
มาชุมนุมมั่วสุมใดต่าง

ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองก็ฉันอยากทำ
ที่หนองปลือนะคะชนบุรีมีผู้ชายผู้หญิงรวมแล้วเนี่ยสามสิบสองคน
เป็นทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติไปเปิดบ้านหรูหลังนึงค่ะ
แล้วก็ไปปาร์ตี้มั่วสุมกันมีการไลฟ์โชว์ด้วยนะคะ
เที่ยงคืนครึ่งสิบสองเมษายนค่ะตำรวจไปเลยนี่เวลาเคอร์ฟิลล์ด้วยนะ
ตำรวจไปกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะตรวจสอบบ้านหรูสองชั้นในหมู่บ้าน
พื้นที่หมู่ห้าในอำเภอบางละมุงค่ะ มีคนเขาแจ้งมาว่าเนี่ยมีกลุ่มคนไทยกับชาวต่างชาติ
มั่วสุมกันเยอะมากกลัวจะเป็นแหล่งแพร่โควิดสิบเก้า
พอเข้าไปถึงก็อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมอยู่กันเยอะจริงค่ะ
มีการมั่วสุมกันเป็นคนไทยเนี่ยยี่สิบเจ็ดคน คนจีนสี่คน
แล้วก็คนปากีสถานอีกหนึ่งคนนะคะส่วนใหญ่เป็นสาวประเภทสอง
อืมเขากำลังทำอะไรรู้ไหมคะครับถ่ายวีดีโอไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าไขว้
เป็นแอปพลิเคชันของต่างประเทศค่ะ ลักษณะการถ่ายก็คือเดินโชว์เดินไปเดินมา
โพสต์ท่าทางให้คนที่เขาดูทางออนไลน์อยู่เนี่ยรับชม อืมเนี่ย เนี่ยเหรอ
เดินไปเดินมาโพสต์ท่าโชว์ เหมือนจัดเป็นอีเวนต์อะไร อ่า
ก็เดินแค่นี้ก็ก็อยู่บ้านเดินคนเดียวก็ได้ ก็อยู่กันสามสิบสองคนค่ะ
จะมาอยู่ทำไมเยอะแยะ เอออาจจะอยากให้ดูหลายหลายคนหลายหลายแบบ
อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะตำรวจเขาก็เลยตามมาถึงที่เลย
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้ทั้งหมดนะครับตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายทีละคนด้วยนะ
พาไปตรวจสอบหลักฐานแสดงตัวของบุคคลด้วยที่เป็นคนต่างชาติเนี่ย
ว่ามีการเข้าเมืองถูกต้องหรือเปล่าสพนปลือแจ้งข้อหาไปก่อนนะครับ
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินข้อหาอื่นเดี๋ยวถ้าเจอก็จะแจ้งเพิ่มเติมนะฮะ
เจ้าของบ้งเจ้าของบ้านต้องตามไปดูด้วยนะฮะอืมอ่า
ไม่รู้ว่าบ้านใครจะมีหนึ่งในนี้ด้วยหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าให้ช่งให้เช่าเนี่ยไม่ได้
นะมีความผิดด้วยนะอย่างนั้นอะ ค่ะ โอ้พวกนี้ไม่ไหวนะฮะ